เอามาดูเรื่องของการลืมเด็กเอาไว้ในรถ

มันมีบ่อยจริงคุณภาคภูมิทุกปีต้องเล่าข่าวนี้
แล้วพ่อแม่ของน้องที่ประสบเหตุทุกคนก็จะบอกว่า
ขอให้กรณีของลูกเป็นอุทาหรณ์

เหตุการณ์ได้รับการเปิดเผยมาในวันนี้นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเมื่อวานนี้
วันพุธที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ

ที่ถูกลืมเอาไว้ในรถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนนะครับ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกมนตรีคงวัด

ได้เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่โรงเรียน

อยู่ที่ตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
ไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐานในรถตู้โตโยต้าสีบรอนเงิน
เป็นรถรับส่งนักเรียนหลังจากเกิดเหตุ
เด็กนักเรียนหญิงวัยสามขวบ
แล้วก็ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต

พบว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ
โดยที่นายอาฮามะสารอเอง

คนขับรถตู้รับส่งนักเรียน
ก็ขับรถไปรับนักเรียนตามบ้าน

รับเด็กมาเมื่อเช้าวานนี้สิบกว่าคนนะครับ
แล้วก็เอาไปส่งที่โรงเรียนบำรุงมุสลีมีนนะครับ
พอเด็กลงจากรถหมดแล้ว

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านพัก
จะได้ตอนเย็นก็ค่อยขี่จักรยานยนต์
เอารถตู้แล้วก็รับเด็กไปส่งกลับบ้าน

ยังมีเด็กเหลืออยู่ข้างในอีกหนึ่งคน

คือแม่เนี่ยเขาก็มารับลูกที่โรงเรียนเมื่อวานนี้

ครูบอกว่าอ้าวน้องไม่ได้มาโรงเรียนนี้ครับ

ไปถามครูผู้ช่วย

ที่เป็นภรรยาของคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน

จากที่ไปเปิดประตูรถนะครับก็เจอร่างของหนูน้อยวัยสามขวด
นอนอยู่ที่พื้นด้านหลังของเบาะที่นั่ง
สภาพมีเลือดไหลออกทางจมูกเสื้อผ้าเปลือเปื้อนไปทั้งตัว
คล้ายกับดิ้นทุรนทุรายรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แต่แพทย์บอกว่าเด็กเสียชีวิตแล้วครับ
โอ้โห นี่ฮะคือก็เศร้าโศกเสียใจกันหมดเลยนะครับ
พนักงานสอบสวนนะครับคาดว่า
ช่วงที่เด็กนักเรียนคนอื่นลงจากรถเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เนี่ย
เด็กหญิงผู้เสียชีวิตคงนอนหลับอยู่
แล้วคนขับรถไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียด
ก่อนที่จะจอดรถแล้วก็ล็อกรถเอาไว้ทั้งวันนะฮะ
เพราะว่าปกติแล้วทุกวันคนขับรถเนี่ยนะฮะนายอาฮามะสารอเองเนี่ย
เขาจะมากับภรรยาที่เป็นครูผู้ช่วยของโรงเรียนนี่แหละ
เขาจะนั่งมาด้วยแล้วก็จะคอยดูว่าเด็กขึ้นลงครบหรือไม่อะไรยังไง
แต่เมื่อวานนี้ภรรยาที่เป็นครูผู้ช่วยไม่ได้มาด้วย
ก็เลยไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น
นายอาฮามะถูกแจ้งข้อหานะครับตำรวจแจ้งข้อหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลายครั้งหลายหนนะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กหญิงนูนาเดียมะวัยสามขวบ
ไม่ใช่คนแรกนะครับที่ถูกลืมไว้ในรถรับส่งนักเรียน
ถ้าย้อนไปเลยนะฮะเมื่อเดือนพฤษภาคมปี๒๕๕๙
เกิดเหตุน้องป๋ออายุสี่ขวบ
เผลอหลับอยู่เบาะด้านหลังรถรับส่งนักเรียน
แล้วขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ใช่ค่ะต่อมานะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะเดือนเมษายน
เด็กหญิงมณัสนันทองผู้หรือน้องเอ๋ยอายุสามขวบค่ะ
นักเรียนชั้นอนุบันหนึ่งโรงเรียนอนุบาลอนงเวชจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ถูกคนขับรถลืมไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียนช่วงเช้า
เปิดเทอมวันแรกอะค่ะ แล้วก็ไปเจอน้องอยู่ในรถตู้เนี่ยตอนบ่ายละ
ส่งโรงพยาบาลคุณหมอพยายามยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายก็ช่วยเอาไว้ไม่ได้น้องเสียชีวิตนะคะ
คือมีทุกปีถัดมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเดือนมกราคมค่ะ
ซ้ำอีกคุณผู้ชม เด็กชายรณกรนาคพันธ์อายุสี่ขวบห้าเดือน
นักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนอนุบาลพรอุดมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เสียชีวิตด้วยความประมาทของคนขับรถรับส่งนักเรียน
ก็ไม่ตรวจสอบดูว่าน้องนักเรียนลงหมดหรือยังจากรถเนี่ยนะคะ
ก็ทิ้งน้องเอาไว้ติดอยู่ในรถแล้วรถแบบจอดกลางแดดอะ
จนสุดท้ายก็ขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิต
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเดือนพฤษภาคม
น้องอิ๊งค่ะเด็กหญิงปริมประพาปัจจัยโยสามขวบเท่านั้นเองนะคะ
ก็ถูกลืมไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียน
ไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองกระบืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถตู้ก็เรียกรถอีกคัน
มารับเด็กไปส่งตามโรงเรียนต่าง
แต่ว่าระหว่างนั้นน้องเขาหลับอยู่ในรถ
คนขับรถผู้ช่วยก็ไม่เห็นลืม
ลืมน้องทิ้งเอาไว้ในรถนะคะสุดท้ายน้องก็ขาดอากาศ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถน่ะ
เดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับ
ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับน้องกาก้าวัยหกขวบนะฮะ
เป็นชาวอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรียุธยา
ถูกคนขับรถรับส่งนักเรียนลืมไว้ในรถตั้งแต่เช้านะครับ
ไปเจ็ดแปดชั่วโมงถึงมาดูที่รถ
พบว่าน้องกาก้าก็ขาดอากาศหายใจอยู่ในรถเสียชีวิต
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้ครับ
เด็กหญิงประวินทราเคพวงหรือว่าน้องแยมอายุห้าขวบ
ถูกลืมไว้ในรถรับส่งเด็กนักเรียน
ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตห้วยม่วง

แยมเนี่ยนั่งมาเบาะหน้าเลยนะมากับครูซึ่งเป็นคนขับรถ
แต่ครูเปิดท้ายกระบะให้เด็กคนอื่นลงจากรถ
ลืมน้องที่อยู่เบาะหน้า นะฮะ
แล้วพอ มาดูอีกทีนึงก็คือเสียชีวิตแล้วนะครับ

คือทางนายแพทย์อดีศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์
ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัย
และป้องกันการบาดเจ็บในเด็กโรงพยาบาลรามาธิบดี
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเด็กส่วนใหญ่ที่ติดในรถ
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจนะฮะ ค่ะ
แต่เสียชีวิตจากความร้อนภายในรถที่มันสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
คือเด็กที่ติดอยู่ในรถที่จอดอยู่กลางแดดแค่ห้านาที
อุณหภูมิในรถจะสูงขึ้นจนไม่สามารถทนอยู่ได้
หากติดนานเกินสิบนาทีร่างกายก็จะยิ่งแย่
ถ้าอยู่นานถึงสามสิบนาทีก็ถึงขั้นเสียชีวิตแล้ว
เพราะปกติร่างกายคนเราจะรักษาอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
แต่เมื่อติดอยู่ในรถที่มีความร้อนร่างกายก็จะขับความร้อนออกมาในรูปของเหงื่อ
หากอุณหภูมิในรถยิ่งสูงขึ้นเรื่อยจนถึงจุดที่ร่างกายทนไม่ไหว
กระบวนการขับความร้อนของร่างกายที่มาในรูปแบบของเหงื่อจะหยุดทำงาน
เมื่อกระบวนการขับความร้อนหยุดทำงานเด็กก็จะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดช็อกแล้วก็หมดสติ
แล้วก็สมองบวมแล้วก็หยุดหายใจ อวัยวะทุกอย่างจะหยุดทำงาน
หลายคนอาจจะเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติเราอยู่ในรถ
หรือกลัวจะลืมคนในรถงั้นแง้มกระจกไว้ได้ไหม

คุณหมอบอกว่าก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เด็กอยู่
ค่ะหรือว่าจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถ แล้วก็นั่งอยู่ในรถอันนี้อันตรายไหม

แต่ถ้าแง้มไว้หน่อยนึงมีอากาศถ่ายเทก็จริง
แต่ถ้ามันร้อน ความร้อนในรถน่ะถ้าเด็กถูกลืมตั้งแต่เช้ายันเย็นอย่างเงี้ย

ถ้าหากว่าจะตรวจตราในรถให้มันแบบละเอียด
ว่ามีใครหลงเหลือน้องคนไหนเด็กคนไหนหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
มันจะเสียเวลาขนาดไหนกันเชียวมันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากอะ

ต้องคิดโดยเป็นแบบอัตโนมัติเลยว่าไงต้องดูอะ
รอบนึงไม่พอต้องสองรอบอะสองรอบสามรอบอะ
ไม่ใช่ล็อกรถเสร็จฉันไปแล้วเดี๋ยวเย็นค่อยมาว่ากันอย่างนี้
พอย้อนไปดูมันมีทุกปีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ